เรื่องของเสียแป้งนาโนตวันนี้ยังอยู่ในปฏิบัติการปิดเขาล่าเสียแป้ง

นะฮะก็อย่างที่ทราบนะครับหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชตั้งแต่ยี่สิบสองตุลาคม

นี่เป็นนักโทษคดีอุกชะกันนะฮะโทษจำคุกนี่ยี่สิบเอ็ดปีนะ นี่นะครับ
หายเงียบไปหลายวันนะฮะจนกระทั่งเมื่อวานเนี่ยไปเจออยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
ซึ่งเป็นพื้นที่เขตรอยต่อสามจังหวัดนะฮะตรังพัทธลุงแล้วก็สตูน

นะครับ คือลูกน้องที่พาเสียแป้งหลบหนีตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ย

เจ้าหน้าที่ของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชก็ถูกตั้งกรรมการสอบ
ถูกออกหมายจับไปอีกสามคน นี่ยังมีมาช่วยอีกนะฮะ
เทือกเขาบรรทัศน์นะครับดูล่าสุดหน่อยนะครับค่ำวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่นะฮะนี่ระดมกำลังนะฮะ
ทั้งชุดเดินเท้าชุดจักรยานยนต์ ปิดเขาล่าเสียแป้งอะตอนเนี้ย
คือตามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่บอกว่าเทือกเขาบรรทัศน์นี่โอ้โห
พื้นที่ไม่ธรรมดานะฮะลำบากมากนะครับ
แล้วตามรายงานเนี่ยบอกเสียแป้งยิงประทะกับเจ้าหน้าที่เมื่อวาน
ถอยร่นเข้าไปในพื้นที่ป่าเนี่ย ไปคนเดียวด้วย อืม
ก่อนหน้านี้มากบดานอยู่ที่นี่ตั้งแต่ยี่สิบสองตุลาคมที่หนีออกจากโรงพยาบาลนะ
ค่ะนึกว่าจะไปอยู่ที่อื่นหรือว่าออกนอกออก
ชายดงชายแดนไปแล้วเนี่ยมาอยู่บนเขาเนี่ยฮะ
มีคนคอยส่งเสบียง ใช่มีท่อน้ำเลี้ยงเลยอะค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่มีใครคอยส่งเสบียง คาดว่าอยู่ได้ไม่เกิน สามสี่ วันแน่ ค่ะ
นี่คือภาพล่าสุดณขณะนี้นะฮะ นี่เป็น พื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดนะครับ
หมู่บ้านตระตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะฮะ
พื้นที่รอยต่อสามจังหวัดก็คือตรังพัทธลุงและสตูน
เสียแป้งนาโนตนี่อยู่ไปหลบอยู่กลางหุบเขานะครับ
ส่วนมากก็เป็นป่าไม้เป็นสวนยางพารานะครับ แล้วจุดที่เป็นจุด
บัญชาการกันเนี่ยเป็นศูนย์อำนวยการร่วมในการตามตัวเสียแป้งนาโนต
นะครับท่านผู้ชมครับ อะเดี๋ยววันนี้ค่อยๆไล่ไปนะฮะ
ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่วันนี้นะครับถ้าเกิดไล่กันมาตั้งแต่ช่วงกลางวันนะครับ
ทุกผู้ชมครับวันนี้ยังไม่ได้ตัวนะฮะและเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่ายังไม่มีการวิสามันเสียแป้งนะครับ
วันนี้ชุดปฏิบัติการของทางเจ้าหน้าที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่า นะฮะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
แล้วก็ตำรวจด้วยนะครับทั้งของพัทธลุงสตูนแล้วก็ตรังนะฮะ
แล้วก็ชุดฮนุมานจากกองปราบราม โดยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วย
บิ๊กกล้องพลตำรวจโทจิรพบภูริเดชท่านส่งชุดฮนุมานมาตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ นี่นะฮะวันนี้เกือบสองร้อยนายนะครับ
ระดมกำลังโอบปิดล้อมเทือกเขาบรรทัศน์ในพื้นที่บ้านตระ
อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง ซึ่งจะเป็นเขตรอยต่อกับอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง
นี่สแกนบุคคลเข้าออกด้วยนะครับ หลักหลักเนี่ยแบ่งกำลังออกเป็นสองชุดนะฮะ
ชุดหนึ่งตีโอบล้อมอยู่ด้านบนที่เหลือเนี่ยจะอยู่ด้านล่าง
แล้วก็จะมีกำลังเสริมนะฮะ พร้อมปฏิบัติการทันที
ถ้าเจอตัวนักโทษชายก็คือเสียแป้งนาโนต
นายชาวลิตทองด้วงวัยสามสิบเจ็ดปี นี่ฮะ อ่า
เจ้าหน้าที่บอกต้องมีกำลังเสริมนะฮะถ้ามีการปะทะเกิดขึ้น
พร้อมกำลังเสริมเข้าทันทีนะครับ ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะครับ
มีเฮลิคอปเตอร์สามลำนะครับเครื่องบินเล็กตรวจจับรังสีด้วย
มีชุด ฮานุมานนะครับ ที่เป็นชุดหนุมานทางอากาศนะครับ
แล้วก็มีการลงพื้นที่เหนืออ่างเก็บน้ำคลองหัวเขาช้าง
ชุดเสือดำภาคเก้ากระชับพื้นฝั่งจังหวัดพัทธลุง
อ่าแล้วก็ตั้งจุดตรวจค้นรถยนต์เส้นทางรอบอ่างเก็บน้ำ
คลองหัวเขาช้างด้วยนะครับเพราะคาดว่าเสียแป้งตอนนี้ยังอยู่ในพื้นที่นี่แหละ
โอ้โหนี่เห็นไหม นี่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเห็นไหมฮะ
แล้วเห็นมีแหล่งข่าวมาบอกว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่เชี่ยวชาญในพื้นที่บริเวณตรงนั้น
เป็นคนพัทธลุงอยู่แล้วตัวเขาก็มีขนำอยู่ที่นี่นะฮะ
ใช่ค่ะ อ่าก่อนจะถูกจับเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจพัทธลุงวันนี้ก็ตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับเพื่อปิดเส้นทางเข้าออกจุดเชื่อมต่อสี่อำเภอ
คืออำเภอตะโหมดอำเภอกงหราอำเภอป่าบอนอำเภอศรีนครินทร์
เป็นจุดเชื่อมต่อกับบ้านตระเทือกเขาบรรทัศน์ ที่อำเภอปะเหลียนของจังหวัดตรัง
นะฮะเพื่อปิดเส้นทางเผื่อจะมีใครพาเสียแป้งหลบหนี
เจ้าหน้าที่ก็เน้นการตรวจค้นรถแล้วก็บุคคลเป้าหมายต้องสงสัยนะฮะเดี๋ยวจะทำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ส่วนการยิงประทะกับเสียแป้งเมื่อวานนี้นะครับ ทีมข่าวของเราตรวจสอบไปเนี่ย
พบว่าตามรายงานก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเมื่อวานนี้ ได้ไปตรวจสอบเพลิงพักเล็ก
ในป่าทึบบนเทือกเขาบรรทัศน์พื้นที่รอยต่อพัทธลุงตรังสตูน
เข้าไปโอบล้อมเพลิงพักแห่งนั้นที่คาดว่าเสียแป้งเนี่ยจะไปหลบซ่อนอยู่
แล้วเจอเสียแป้งจริง เจออยู่คนเดียวนะฮะไม่มีลูกสมุนไม่มีใครอยู่ด้วย
ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงห้าส่วน อยู่กับสุนัขตัวหนึ่ง
ปรากฏว่าสุนัขเนี่ยมันเห็นคนมามันก็เห่าฮะ อ่าตามประสาสุนัขนะครับ อืมรู้ตัวเลยทีนี้
เสียแป้งก็รู้ตัว นี่พอรู้ว่าถูกปิดล้อมก็ใช้ปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ทันที
แล้วก็เลยมีการยิงตอบโต้กันนะครับมีการยิงปะทะกันอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
เสียงปืนนี่ดังสนั่นหวั่นไหว ก่อนที่เสียงปืนจะเงียบสงบลงนะฮะ
หลังจากสิ้นเสียงปืนเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบในเพลิงพักนะครับ
เจอรองเท้าแตะของเสียแป้งตกอยู่ข้างหนึ่ง ไม่มีเสบียงอาหาร
ทีนี้เมื่อวานมีข่าวว่าไปเจอกองเลือดนะฮะเราตรวจสอบวันนี้ไม่มีการยืนยันนะครับ
ว่ามีรอยเลือดหรือว่ากองเลือดนะฮะเพราะฉะนั้นไม่มีรายงานว่าใครบาดเจ็บนะฮะ
เพราะว่าฝั่งเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บนะครับ
เชื่อว่าเสียแป้งเนี่ยคงจะถอยร่นหลบหนีเข้าไปอีกนะฮะ หรือไม่ไม่
หรือไม่ก็เผลอก็อาจจะหลงป่าก็ได้
ว่าชาวบ้านบอกว่าถ้าไปคนเดียวแล้วไม่มีผู้ชำนาญที่แบบชำนาญเส้นทางพาไปเนี่ย
มีสิทธิ์หลงป่านะฮะ ป่าแถวนี้นี่แบบโอ้โห ลึกลับซับซ้อนมาก
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา คุณกั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
ลงพื้นที่ไปกับหน่วยพิทักษ์ป่าโตนเต๊ะเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์นะครับ
นี่เข้าไปสำรวจเส้นทางหลบหนีของเสียแป้งในเทือกเขาบรรทัศน์
ไปกับตำรวจนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์
คือเข้าไปลำบากนะฮะต้องมียานพานะเข้าไปนะครับเป็นจักรยานยนต์เท่านั้นนะครับ
เพราะว่าพอเป็นด้านในที่เป็นป่าลึก รถใหญ่เข้าไม่ได้แล้ว
เดินก็แบบไกลมากนะฮะ นี่เพราะฉะนั้นเขาต้องใช้จักรยานยนต์กัน
เส้นทางช่วงแรกแรกเนี่ย คุณกั้งพัชรวรินนี่ฮะ
ซ้ายมือนี่ลงพื้นที่ไปนะครับ บอกว่ายังคงเป็นถนนลาดยางนะครับ
แล้วพอขี่รถผ่านบ้านเรือนของชาวบ้านหลายหลังแล้วเข้าไปสู่พื้นที่ป่า
จะเริ่มเจอพวกสวนไร่ของชาวบ้านแล้ว นี่นะฮะ ค่ะ
ตลอดสองข้างทางเนี่ยเข้าไปก็ลึกหลายกิโลเมตร

ใช่แล้วพอกลางคืนนี่โอ้โหเดินทีนี่ไม่รู้ทางนี่หลงเลยนะคะพี่อุ๋ย
เพราะมันอุดมสมบูรณ์มากเป็นเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ใช่ นี่เห็นไหมฮะเส้นทางแคบนะฮะถึงต้องใช้จักรยาน

ค่ะ นี่เห็นไหมฮะ บางทีไปเจอดินเจอโครนที่ลำบาก

ทีมข่าวของเราก็ขอติดตาม
ตำรวจกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์ไปด้วย

อยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์

ก็ต้องขี่จักรยานยนต์ข้ามลำทานของน้ำตกไปนั่นแหละ

เพราะว่าจักรยานยนต์ต้องต้องขี่ไปต่อ

เส้นทางมันจะชันมันจะลำบากมากขึ้นไปอีก
คือแม้จะเป็นจักรยานยนต์ก็ลำบากนะฮะ
ก็ต้องไปช้าบางจุดก็ชันมากนะครับ
บางจุดคนที่นั่งซ้อนท้ายก็ต้องลงเดินนะฮะ

จนกระทั่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีกับเจ้าหน้าที่
เราก็มาถึงจุดสุดท้ายของเส้นทางรถจักรยานยนต์ที่

เป็นสหกรณ์เก่าเป็นร้านขายของชำเล็กนะครับ

ฟังชื่อเหมือนแบบดูหรูเลยใช่ไหม สหกรณ์ ร้านขายของชำ เออสหกรณ์ ค่ะ
แต่เป็นแบบนี้มันเก่าแล้วนี่ไม่มีไม่มีใครแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์บอกว่าเป็นศูนย์วิทยุเก่านะฮะ
อยู่ในเขตป่าลึกเพราะสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะฮะข้างในเนี่ย
ถ้ามีก็จะมีเป็นช่วงเขาเลยมีศูนย์วิทยุอยู่
มาตามเส้นทางนี้นะครับ แต่ตอนเนี้ยพอยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่เมื่อวานเนี่ย
หนีลึกเข้าไปอีกอ่าซึ่งกินพื้นที่อยู่เนี่ยแถวเนี้ย
ยังเป็นพื้นที่บ้านตระอยู่ ในพื้นที่ของอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ถึงบอกว่าที่หนีไปเนี่ย
ถ้าไปคนเดียวเนี่ยตามรายงานเนี่ย แล้วเสบียงอาหารก็แทบจะไม่มี
น้ำก็แทบไม่มีเนี่ยเชื่อว่าอยู่ได้ไม่กี่วัน
อยู่ยากอะ หรือไม่อาจจะหลงป่าไปแล้วก็ได้
ค่ะ อืม ถ้าเกิดไม่ได้ชำนาญเส้นทางจริง อ่า
เราก็สำรวจเส้นทางการหลบหนีที่ว่าเข้าไปยังป่าลึกด้วยนะ
ใช่ก็ไปดูกันหน่อยมันมีหลายจุดแล้วค่ะ

ตรงหน่วยพิทักษ์ป่าโตนเต๊ะนะ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดนะคะ
คือมันต้องขี่รถเข้าไปนะคือต้องใช้มอเตอร์ไซค์วิบากแหละ
ขึ้นไปบนเขาบรรทัศน์ค่ะตามเส้นทางป่าเขา
คุณผู้ชมลองดูภาพที่เราขึ้นให้เนี่ยระยะทางเนี่ยต้องประมาณสักสี่กิโลเลยนะคะ
พอขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านน้ำตกโตนตกไปเรียบร้อยมันก็จะไปถึงจุดที่สอง
แล้วเมื่อกี้ที่เราเห็นภาพจุดที่สองเป็นสหกรณ์เก่าแล้วก็เป็นศูนย์วิทยุเก่า
ก็เป็นของเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขานะคะ จุดนี้เนี่ยจะขี่จักรยานยนต์เข้าไปได้อีกนิดหน่อย
จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นทางเดินป่า แล้วคราวนี้ต้องเดินเท้าขึ้นไปแล้วนะบนเขา
ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าใกล้นะเดินเท้าอีกสามกิโลนะคะ
ดูตามภาพนะพอจากจุดสองใช่ไหมไปถึงจุดสาม
จุดสามลองดู ตรงนั้นคือยอดเขาบรรทัดแล้วเป็นจุดที่ยิงปะทะกับเสี่ยแป้ง
จุดนี้นี่แหละค่ะที่เจ้าหน้าที่กับเสียแป้งเนี่ยยิงกันนะคะปะทะกัน
เส้นทางเดินป่ามันค่อนข้างค่อนข้างที่จะลาดชันใช้เวลาเดินเท้าจากจุดสองเนี่ยประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมง
บอกจุดที่สี่บ้านตระ คือบ้านตระตรงเนี้ย
คุณผู้ชมอาจจะเอ๊ะบ้านตระตระมีความหมายไหม
ทีมข่าวของเราตรวจสอบให้บอกว่าตระเนี่ยจริงๆแล้วแปลว่าบ้านในหุบเขานะคะ
ซึ่งจุดที่เป็นจุดบ้านตระจุดที่สี่ตรงนี้ต้องเดินเท้า
จากจุดเมื่อสักครู่ที่มีการยิงปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับเสียแป้ง
เดินไปอีกระยะประมาณสามกิโลตรงบริเวณนี้คุณผู้ชม
พอไปสามกิโลเนี่ยก็จะเริ่มมีบ้านคนอาศัยอยู่แล้ว
เป็นบ้านของชาวบ้านอยู่กันประมาณสามร้อยครัวเรือนนะคะ
เขาจะอยู่กันไม่ได้กระจุกตัวรวมกันนะแต่จะกระจายกันออกไปเป็นวงกว้างๆค่ะ
ไม่ได้อยู่กันแบบคุณผู้ชมอย่าไปนึกภาพว่ามันเป็นหมู่บ้านเป็นเมืองไม่ใช่นะ
เขาจะกระจายตัวกันออกไปบ้านแต่ละหลังบางทีหลังหนึ่งไปหลังสองเนี่ยห่างกันเป็นกิโลเลยนะคะ
แล้วก็มีข้อมูลพบแบบนี้ว่าเสียแป้งเนี่ยเขามีเซฟเฮาส์อยู่ในหมู่บ้านในบ้านตระแห่งนี้ด้วย
โดยถ้ารวมระยะทางเนี่ยจากหน่วยพิทักษ์ป่าโตนเตะไปถึงบ้านตระตรงนี้ เป็นระยะทางสักประมาณ สิบ กิโลเลยค่ะ
ลองคำนวณแบบง่ายนะ ก็เท่ากับว่าใช้มอเตอร์ไซค์ไปได้สี่กิโล
เดินเท้าอีกสักประมาณสามกิโลคือเดินเท้าเนี่ยเบ็ดเสร็จรวมแล้วเนี่ยแต่ละจุดก็คือทั้งหมดหกกิโล
แล้วรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดสิบกิโลไปต่อจุดที่ห้าจุดที่ห้าเป็นจุดที่คาดว่าเสียแป้งน่าจะหลบหนีอยู่ล่าสุดนะคะ
อันนี้เนี่ยเข้าไปในป่าลึกเลยเขตเทือกเขาบรรทัดค่ะเป็นรอยต่อพื้นที่จังหวัดตรังแล้วก็พัทลุง
ตรงนี้เจ้าที่บอกว่ายังไม่ทราบพิกัดที่แน่ชัดนะคะคาดว่าเสียแป้งน่าจะหลงป่าเพราะว่าการหลบหนีเพียงลำพังไม่มีคนนำทางเนี่ยหลงป่าได้แน่นอน
จากการสำรวจนะคะพบว่าเทือกเขาบรรทัดเนี่ยสามารถเดินทะลุไปถึงพื้นที่พิกัดอ่างน้ำคลองหัวช้าง
ฝั่งของจังหวัดพัทลุงได้ซึ่งชาวบ้านเขามักจะใช้เส้นทางนี้เป็นประจำนั่นเองค่ะ อืม อืม
ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูเซฟเฮาส์ในใจกลางป่าที่บ้านตระ ของเสียแป้ง ค่ะ
ทีมข่าวของเราได้ภาพมานะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวดูนะฮะโอ้โหนี่ไปมีอยู่กลางป่ากลางเขานะ
เซฟเฮาส์ของเสียแป้งซึ่งมันเป็นขนำมาแหละแต่เป็นขนำขนาดใหญ่ นะฮะ
อยู่กลางป่าเขาในพื้นที่บ้านตระนะครับ นี่ภาพนี้นะฮะ อ่า ค่ะ
หลังคาสีฟ้าฟ้าเนี่ยเห็นไหมยกสูงเลยทีเดียวนะครับ
ก่อสร้างโดยไม้ได้ถุนยกสูงนะครับ แล้วฐานเนี่ยจะเป็นเสาไม้หกต้นด้วยกัน
ด้านบนขนำ อันนี้เป็นภาพที่เราจำลองภาพมานะฮะ
จะมีห้องพักอยู่สองห้องเป็นการปลูกสร้างแบบถาวรนะฮะ
คือถามว่าถาวรยังไงคือถาวรกว่าขนำของชาวบ้านอะ อืม
คือขนำก็กระท่อมนะฮะ เอาไว้เฝ้าสวนเฝ้าไร่
เฝ้าสวนยางพาราเวลามากรีดยาง นอนรอเวลาต่างเนี่ย
แต่ของเสียแป้งเนี่ยมาสร้างไว้แบบโอ้โหดูมั่นคงถาวรนะครับ
มันไม่ใช่แบบสร้างชั่วคราว นี่ อยู่ได้แบบเป็นบ้านเลยอะ อืม
ชาวบ้านบอกขนำของเสียแป้งเนี่ยสร้างเอาไว้หลายปีแล้วนะฮะ
ไม่ใช่ว่าเพิ่งสร้างตอนหนีนี่นะสร้างไว้หลายปีแล้ว
เนื่องจากเสียแป้งเนี่ยเขามีสวนยางพาราอยู่แถวนี้ด้วย
แต่ไม่รู้ว่ามีกี่ไร่ เบื้องต้นมีข้อมูลว่าหลังจากหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เสียแป้งก็หนีมาอยู่ที่บ้านตระนะฮะแต่ไม่ได้มาอยู่ที่ขนำของตัวเอง
เพราะเขาคงรู้ตัวว่าถ้าเกิดเขามาอยู่ที่ขนำตัวเองเนี่ยเดี๋ยวตามล่าตัวมาที่นี่แน่
ตำรวจมาแน่นอนแหละ อ่าก็เลยไปอยู่ตามขนำของอ่า
ชาวบ้านคนนั้นชาวบ้านคนนี้ ตามที่พักพวกของเขาลูกน้องของเขาเนี่ยพามา
นี่นะฮะ โอ้โห มีขนำอีกหลังนึง ขนำหลังนี้เนี่ย
ตามข้อมูลบอกเป็นของในพริก ในพริกหรือในปริกเนี่ยนะ อ๋อเนี่ยเหรอ
ชื่อเนี่ยนะเอาเป็นตอนนี้ชื่อพริกไปก่อนกันแล้วกันนะ
ขนำเนี่ยสร้างด้วยไม้หลังใหญ่อยู่นะฮะ ค่ะ
แต่ไม่ใหญ่เท่ากับขนำของเสียแป้ง เสียแป้งยกสูงมาก
อันนี้สูงสักแค่หนึ่งเมตรนะครับด้านบนก็มุงด้วยหลังคา
มีเสื้อผ้าของชาวบ้านตากอยู่ที่ริมระเบียงด้วยนะฮะ
ที่เราไปเจอในวันนี้นะครับ อยู่ในสวนยางพาราห่างจากขนำของเสียแป้ง
สี่ถึงห้ากิโลเมตร จุดเนี้ยในพริกเจ้าของขนำบอกว่า
เสียแป้งมาขอพักอยู่ที่นี่หนึ่งคืน อ่า อืม
ก่อนที่จะไปต่อมาอยู่ที่นี่คืนหนึ่ง
เราได้คุยกับลุงดำนะครับเป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ใกล้กับน้ำตก
ตนตกนะฮะ แล้วเป็นคนที่ไปเจอขนำของเสียแป้ง
นี่ ก็วันนี้ก็มากับตำรวจนะฮะ
ลุงดำแกบอกว่าจุดที่เสียแป้งหลบซ่อนตัวอยู่เนี่ย
เป็นพื้นที่ป่าทึบ เป็นเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
หลังปะทะกับเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้เสียแป้งก็หนีได้เพราะไหวตัวทัน
เนื่องจากมีสุนัขที่อยู่ด้วยมันเห็นคนมันก็เห่าส่งเสียงดัง
ลุงดำบอกว่าสุนัขที่ไปกับเสียแป้งเนี่ยมันเป็นสุนัขของในปายนะ
อ๋อเหรอคะ อ่าในปลายที่ บาดเจ็บที่แขนไปตัดฟืนอะไรที่นิ้วเลย
แล้วเจ็บแล้วต้องลงไปโรงพยาบาลข้างล่างอะจนตำรวจเข้าไปแกะลงแกะรอยได้เนี่ยนะฮะ
นั่นคือสุนัขของปาย นี่เสียแป้งนี่ก็ คงจะหนีเข้าป่าไป
ตัวเสียแป้งเองไม่ได้มีความชำนาญเรื่องพื้นที่ป่าหรือการเดินป่า
โดยเฉพาะป่าเทือกเขาบรรทัศน์นะฮะลุงดำบอกว่าถ้าเกิดหนีขึ้นไปเรื่อยเข้าไปลึกเรื่อยเนี่ย
หรือไปยังแบบจุดยอดเขาเนี่ยแล้วไม่มีชาวบ้านนำทางไป
หลงป่ามีสูงมาก แล้วยิ่งไม่มีเสบียงด้วยเนี่ย
ไม่มีน้ำด้วยเนี่ยไปคนเดียวด้วยเนี่ย
ลุงดำแกบอกแกมั่นใจว่าตอนนี้เนี่ยเผลอเสียแป้งหลงป่าไปแล้วแน่
มีคนบอกว่าเสียแป้งแกมีบ้านมีมีขนำใหญ่ในบ้านตระเหรอ อ่ามีอยู่
เป็นแบบไหนยังไงคะ เป็นบ้าน ยกสูงสองห้อง
หกเสาไม่ใหญ่ อ๋อหกเสาบ้านสูง

ไฟบ่อยแต่เก่าไม่ตกก็ดีเนาะ ทำอะไรก็มีสวนยางเหรอคะ?
ใช่ก็มีสวนยางเลยหลง เออถ้าไม่มีชาวบ้านไปด้วยอะค่ะ
หลงแน่นอน ผมเชื่อว่าปลามันเป็นสามจังหวัด พัทลุงจังสตูล
ทีนี้มันมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนที่เสียแป้งจะหลงป่า นะฮะ ค่ะ
เราก็ถามหัวหน้าหน่วยพิทักษ์ป่าโตนเต๊ะเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์นะฮะ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดตรังนะฮะกินพื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือ
นายชอบรองเดชนะครับอ่านี่ท่านหัวหน้าหัวหน้าชอบนี่ฮะ
ท่านก็บอกว่าพื้นที่ป่าบริเวณเขาบรรทัศน์เนี่ยเป็นป่าดิบชื้น
เป็นเขตเชื่อมต่อสามจังหวัดคือตรังพัทธลุงแล้วก็สตูน
ถ้าเสียแป้งยังหนีอยู่ในพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์ เชื่อว่าอยู่ได้เนี่ย
แค่สามสี่วัน ยิ่งถ้าไม่มีลูกน้องคอยส่งท่อน้ำเลี้ยงให้นะ โอ้โห
ไม่มีสบงเสบียงไม่มีน้ำไม่มีข้าวเลยนะค่ะโอ้โหอยู่ยากฮะ
คือนี่ท่านหัวหน้าหน่วยพิทักษ์ป่าโตนเต๊ะเนี่ยฮะหัวหน้าชอบเนี่ยบอกว่า
สมมุติถ้าเกิดมีน้ำนะ ก็จะอยู่ได้สักไม่เกินสี่วัน
อาจจะอาจจะได้เพิ่มอีกสักวันหนึ่ง
ไม่มีทั้งข้าวไม่มีทั้งน้ำเนี่ยสามวันนี่ฮะ
ป่าแถวนี้เป็นป่าดิบชื้นฝนตกบ่อยด้วย การหนีเนี่ย ลำบากแน่
เนื่องจากมันเป็นเส้นทางภูเขาสลับซับซ้อนป่าผืนใหญ่
เป็นรอยต่อที่ว่าสามารถที่ไปได้ถึงสี่จังหวัดนะ
อุปสรรคมากมากก็เรื่องของความชำนาญพื้นที่ อืม ซึ่งเสียแป้งเนี่ย
เป็นคนพัทธลุงเป็นคนนาโนตก็น่าจะมีความคุ้นชิน
อาจจะเคยอยู่ไม่แน่ใจตรงนี้ แต่ว่าเขาก็คงจะมีความชำนาญในพื้นที่พอสม
เขาจะสามารถอยู่ได้ยังไงแล้วนานเท่าไหร่ไหมคะหัวหน้าข้างบน
ถ้าคนชำนาญในพื้นที่ป่าผมว่าอย่างน้อยก็ประมาณสัก
สี่ห้าวันคงจะอยู่ได้ถ้ายังมีน้ำนะ แต่ว่าร่างกายก็อ่อนล้า
ทีนี้คำถามก็คือไอ้เทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยเส้นทางต่าง
จากที่น้องกั้งพัชรวรินได้เดินทางไปเนี่ย

นี่เราต้องมีคุณไกด์ธนกรไปอีกเส้นหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยคุณไกด์ธนกรเนี่ยนะคะบอกไปสำรวจเส้นทางขึ้นเขาบรรทัศน์

อันนี้ด้านข้างอ่างเก็บน้ำคลองเขาหัวช้างค่ะ

เส้นทางจากน้ำตกที่ไหลลงมาจากเทือกเขาบรรทัศน์นะคะ
ก็เส้นทางตรงนี้ต้องข้ามลำห้วยไป

โอ้โหไม่สามารถเดินจากด้านข้างอ่างเก็บน้ำเนี่ย

ถ้าจะขึ้นไปก็ต้องใช้พราน

พาคุณขึ้นลงเขาเท่านั้น
ถามว่าคุณไก๊จะไปคนเดียวไม่มีทางได้เลยนะ
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยวางจุดสกัดเส้นทางขึ้นลงเขา
ทั้งทางฝั่งจังหวัดตรังแล้วก็พัทธลุงไว้แล้วทุกเส้นทางนะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวตลอดทั้งวันก็มีการส่งชุดปฏิบัติการพิเศษ
เข้าไปที่บริเวณด้านหลังอ่างเก็บน้ำเขาหัวช้าง
ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะเดินเลาะคลองหัวช้างขึ้นไปค่ะ
ที่บริเวณบ้านตระนะคะได้ง่ายที่สุดค่ะ
จากนั้นทีมข่าวเนี่ยนะคะก็ได้ข้อมูลมานะคะแบบนี้ว่า
ซึ่งก็มาจากที่เราก็รายงานข่าวไปเมื่อวานแหละ
เพราะว่าลูกน้องสองคนไงใช่ไหมก็คือบังเขียวหรือว่านายมณัฐ
อีกคนนึงนายปายนายพานุวัฒน์นั่นแหละค่ะ
บังเขียวเนี่ยจัดหาอาหารส่งให้กับเสียแป้ง
ส่วนปายเนี่ยก็ทำหน้าที่หุงหาอาหาร
สืบสวนนะคะคุณผู้ชมคะประมาณสักตีสี่ของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
มาจากที่ในเซียนมาส่งเสียแป้ง ที่ขนำของในพริก
ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยพี่อุ๋ยก็บอกไปแล้วขนำของในพริก
แล้วก็เราก็มีภาพขึ้นแล้วเนอะขนำของเสียแป้งที่สร้างไว้ใหญ่โต
ห่างกันสักประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเราได้กล้องวงจรปิดของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ
คืนวันที่เสียแป้งหลบหนีจากโรงพยาบาล
เห็นมีรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยสองคัน
ที่คาดว่าขี่รถเข้าไปส่งเสียแป้ง

กล้องวงจรปิดนี้ก็ไปสอดคล้องกับข้อมูลที่ว่า
ในเซียนเป็นคงไปส่งเสียแป้งที่ขนำของในพริกบนเขาบรรทัด
และในเซียนก็เคยเป็นคนที่แบกเหล็กแบกปูน
ไปก่อสร้างสร้างเซฟเฮาส์ให้เสียแป้งที่บ้านตระมาก่อนด้วยค่ะ
คือในเซียเนี่ยก็คงรู้จักกับเสียแป้งนั่นแหละ ค่ะ
แต่ในสถานะไหนเนี่ยไม่รู้นะฮะ จะลูกน้องจะคนใกล้ชิด
หรือจะอะไรก็แล้วแต่นี่คือช่วงประมาณเช้ามืดยี่สิบสองตุลาคม

เสียแป้งนาโนตที่หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะฮะ
ที่มีลูกน้องลูกน้องมาช่วยทั้งเฝ้าไข้เอากุญแจผีมาให้
เอาเครื่องมือตัดโซ่ตัดอะไรมาให้เนี่ย
แล้วก็พาลงจากลิฟต์แล้วมีกระบะสองคันรถเก๋งสีดำอีกคันนึง
แล้วขับออกไปเนี่ยค่ะโอ้โหตอนนั้นเราก็มุ่งกันไปว่า
เอ๊ะรถกระบะสองคันนั้นอยู่ไหน รถเก๋งสีดำอยู่ไหน อ่า
เนี่ยพวกเนี้ยบิ๊กบอยปอยอะไรเนี่ยอยู่ไหนไปเจอคน
คือจับได้หมดเลยเจ็ดคน แต่เสียแป้งอยู่ไหน ค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยฮะ คือที่หนีออกไปช่วงเที่ยงคืนกว่า
มันจะกินวันที่ยี่สิบสองตุลาคม แต่มันคือคืนยี่สิบเอ็ดตุลาคม ใช่ค่ะ อืม
ตีสี่เนี่ยก็คือภาพเมื่อสักครู่นี้ ขึ้นเขาบรรทัศน์ไปแล้ว
นี่ไงแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์สองคันเนี่ยขึ้นไปส่ง แล้วก็ตามหากันอยู่นาน
จนกระทั่งเพิ่งมาเจอเมื่อวานใช่ไหมแปดพฤศจิกายน ถามว่าเจอได้ยังไง ค่ะใช่ค่ะ
คือเขามาไล่ต่อจิ๊กซอเนี่ยคือเซียนเนี่ยเป็นคนพาเสียแป้งเนี่ย
ไปอยู่ที่ขนำแล้วก็เปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อยบนเขาบรรทัศน์
แต่ที่มาเจอเนี่ยก็เพราะว่า เมื่อวานเนี่ย
มีคนเนี่ย ลงมาจากเขา ใช่ไหม ค่ะ ใช่ก็คือปาย แล้วก็ยังมีในเขียวอีก
บางเขียวด้วยที่เป็นคนหาอาหารหาเสบียงส่งให้ อ่านี่ฮะอ่านี่นี่
โอ้โห อ้าวแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดไล่ต่อจิ๊กซอเนี่ยพอเซียนเนี่ย
ส่งเสียแป้งที่ขนำ ขนำของในพริกนะฮะ ค่ะ แล้วเก้าโมงเช้าเสียแป้งเนี่ย
ให้ในพริก ไปซื้อของใช้ส่วนตัวซื้ออาหารสำหรับค้างแรมอยู่บนเขา
นี่ที่พริกบอกว่าเสียแป้งอยู่ที่ขนำเขาแค่คืนเดียว อ่าจากนั้นยี่สิบสามตุลาคม คืนหนึ่ง
พริกเขาก็ไปซื้อของให้เสียแป้งใช่ไหม อ่านี่ พริกเนี่ยซื้อของตามที่เสียแป้ง ค่ะ
ฝากให้ซื้อ แล้วมีมาอีก ก็คือนก นกนี่คือทำอะไรนก
นี่คือตัวละครเยอะมากเลยพี่ขุยพอพลิกซื้อใช่ไหมก็ให้นกอะเป็นคนเอาของไปส่ง
ให้เสียแป้งอีกทีนึง ใช่เออแล้วตอนนั้นเนี่ยเสียแป้งจริง เอาไปให้ที่ขนำ
ก็ยังอยู่กับบังเขียวนะแล้วก็อยู่กับปายปายอะคุณผู้ชมคือบังเขียวกับปาย
ก็คือจุดที่ทำให้เจ้าที่ตำรวจไปปะทะกับเสียแป้งยิงปะทะกันนั่นแหละ
ปายเจ้าของหมานี่แหละ ไปนอนอยู่โรงพยาบาล คือเนี่ยแล้วตั้งแต่ยี่สิบสามตุลาคม ใช่ ค่ะอืม
ที่ว่าให้ เซียนมาส่งไปอยู่ขนำพริกพริกไปซื้อของให้นกเอาไปให้ที่ขนำ
โดยเสียแป้งเนี่ยจะเก็บตัวอยู่กับบังเขียวแล้วก็ปายพานุวัฒน์
ก็อยู่ยาวมาถึงหกพฤศจิกายนมีมาอีกชื่อกบอีกแล้วเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวจะงงไงถึงแล้วเราถึงต้องทำแผนผังให้คุณผู้ชมแบบนี้ไง
พอหลังจากนั้นเนี่ยกบอีกกบเอาเสบียงไปส่งให้เสียแป้งที่ขนำ
แล้วก็ลงมาจากจุดที่เอาไปส่งให้จากขนำนั่นแหละค่ะ จากนั้นปายปายอะก็คือพานุวัฒน์เอาเอาพานุวัฒน์กับปายคือคนเดียวกัน อ่า
คือคนที่เจ็บและเป็นภาพปรากฏว่านอนอยู่ที่โรงพยาบาลนี่นี่
ที่ไปอยู่โรงพยาบาลที่ท่านเห็นขวามือเนี่ยนี่คือเจ็ดพฤศจิกายนใช่ไหม ค่ะ
คือปายเนี่ยลงมาจากเขา มาเข้าโรงพยาบาล บาดเจ็บถูกมีดฟันที่นิ้วมือด้านซ้าย ใช่ อืม
ตอนนั้นไปตัดฟืนหุงข้าวให้เสียแป้ง อุ้ยมันจะโบ๊ะบ๊ะอะไรอย่างนั้นเนอะพี่อุ๋ย
คือปายเนี่ยเขาจะคอยทำหน้าที่แบบตัดฟืนหุงข้าวหุงหาอาหาร บางเขียวจะเป็นแผนกไปซื้อไปหา อืม
ทีนี้พอปายเขาบาดเจ็บที่นิ้วมือด้านซ้ายเนี่ยเขาก็ต้องลงมาจากเทือกเขาบรรทัศน์ ใช่
เขาลงมาจากทางฝั่งพัทธลุงนะ อ่า ค่ะ ตรงเขื่อนหัวช้างนั่นแหละหัวเขื่อนหัวข้างตรงนั้นแหละ
คือพร้อมกับบังเขียวเพราะอะไรเพราะเขาจะลงมาได้ยังไงในเมื่อเขาบาดเจ็บ
เขาก็ต้องให้บังเขียวว่าพาไปโรงพยาบาล แล้วบังเขียวเองก็ต้องมาซื้อข้าวซื้อของเพิ่มด้วย
ถูกค่ะความจริงบ้านตระเนี่ยอาจจะกินพื้นที่มาทางปะเหลียนจังหวัดตรัง
แต่เขาเลือกลงมาทางฝั่งพัทธลุงแล้วไปเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมฮะ
แล้วเขาก็เอามาสอบถาม บางเขียวบอกอ๋อผมก็มาซื้อของให้ให้เสียแป้ง ค่ะ

ส่งข้าวส่งน้ำเป็นคนมาหาอาหารอะไรโอ้โห
ส่วนปายเนี่ยเหมือนกับเขาบอกเขาก็ตกกระดายพลอยโจร

จังหวะเขาเจ็บแล้วเขาก็ต้องมาเข้าโรงพยาบาล
ทีแรกเจ้าหน้าที่ถามว่าเอ๊ะเป็นอะไรมา

เรียบร้อยโรงพยาบาลต้องแจ้งแน่นอน
ก็แจ้งตำรวจ ตำรวจก็มามามาสอบ ใช่

บังเขียวเนี่ยแล้วเขาก็คอยดูแลเสียแป้งกันอยู่

ใช่ค่ะเพราะว่าบางเขียวต้องซื้อของไง

ก็เลยให้บังเขียวนี่แหละเป็นตัวล่อ
แล้วให้พาไปหาจุดที่เสียแป้งอยู่

พฤศจิกายนปายเนี่ยนอนอยู่โรงพยาบาล

ของเนี่ยซื้อเสร็จแล้วเอาไปให้เสียแป้งหน่อย

แล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปถึงเพลิงพักที่เสียแป้งอยู่

หมาของปายแหละหมามันเห่า

ซึ่งไม่รู้ไปอยู่เพลิงพักของใครอะไรตรงไหน

เสียแป้งก็เลยไหวตัวแล้วยิงประทะกับเจ้าหน้าที่

ซึ่งไอ้สุนัขตัวนี้ก็ไม่รู้ไปไปด้วยหรือเปล่า

เอ้า
เราได้คุยกับกำนันตำบลตะโหมดนะ

คนนึงคอยอาหารอาหารส่งไป

สองคนนี้จริงเป็นลูกบ้านผมเอง
แล้วเป็นคือทั้งคู่เนี่ยเป็นชาวบ้านที่ชอบเข้าป่า
หาของป่ามาขายชำนาญในพื้นที่
จะเข้าออกสลับกันระหว่างบ้านกับป่าอยู่แบบนี้
ซึ่งคือทางด้านกำนันบอกว่า
ทราบว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับทั้งสองคนนะคะ
แล้วชาวบ้านในพื้นที่เขากำลังกลัวแล้วกังวลเรื่องของความปลอดภัย
ล่าสุดผู้นำชุมชนในทุกพื้นที่ประกาศแล้วค่ะ
ห้ามชาวบ้านขึ้นไปที่หุบเขา
เพราะยังคงมีชาวบ้านบางส่วนคือชีวิตของชาวบ้านอะ

ก็เลยต้องประกาศบอกว่าอย่าขึ้นไปหาของป่าในช่วงเวลานี้

หรือใครที่จะไปท่องเที่ยวในช่วงนี้ก็ไม่ได้เด็ดขาด
จนกว่าตำรวจจะคุมตัวเสียแป้งได้ค่ะ
ตอนนี้บังเขียวกับปายพนุวัฒน์
ตำรวจกันตัวไว้เป็นพยานก่อนนะ ฮะ ค่ะ
ยังไม่ได้แจ้งข้อหายังไม่ได้ดำเนินคดีอะไรนะ
เสียแป้งยังไม่ได้ตัว
ทุกผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเราได้คุยกับ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สองที่บ้านตระนะฮะ
เป็นคนในพื้นที่เลยนะครับ ก็คือในแจ้งแสงกุลหรือว่าบังแจ้งปัจจุบันอายุหกสิบแปดปี
นี่บังแจ้งนะฮะเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านตระนะฮะ
เป็นชุมชนที่อยู่ใกล้กับจุดหลบซ่อนตัวของเสียแป้งแล้วก็จุดปะทะเมื่อวานนี้
บางแจ้งบอกว่าตัวบางแจ้งเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกชุมชนบ้านตระตั้งแต่ในอดีต
แล้วที่ให้ดูนี่ฮะเสื้อผ้าชุดทหารพราน
บังแจ้ง เคยเป็นทหารพรานหน่วยจู่โจมที่ สี่สิบสอง ค่ายกระช่องอำเภอนายงจังหวัดตรัง
แล้วเป็นหัวหน้าชุดล่าสังหารกรมทหารพรานที่สี่สิบสองเลยนะฮะ
เคยต่อสู้ปราบรามคอมมิวนิสต์ในอดีตในพื้นที่แถวนี้มาแล้ว
คือป่าแถวนี้บางแจ้งบอกผมหลับตาเดินยังได้

นี่ชำนาญเส้นทางชินพื้นที่สร้างชุมชนบุกเบิกหมู่บ้านมาตั้งแต่ต้น
บังแจ้งบอกว่าชุมชนบ้านตระหรือจะเรียกในตระก็ได้เนี่ย
เป็นชุมชนที่มีตำนาน เป็นชุมชนที่เคยมีขุนโจรที่ยิ่งใหญ่ในอดีต ค่ะ
ที่ชื่อมหาจันทร์ มากบดานอยู่ที่นี่
เพราะที่นี่เนี่ยเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ กบดานอยู่ได้แบบสบายนะ ค่ะ
เป็นชุมชนของขุนโจร พื้นที่บ้านตระ ยังมีอาถรรพ์
เป็นป่าอาถรรพ์มีความลี้ลับตามความเชื่อ
บางแจ้งบอกว่าถ้าจะทำอะไรแล้วให้ประสบความสำเร็จในพื้นที่เนี่ย
ต้องบนบานเส้นไหว้ทวดเล็กเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน

ที่พื้นที่บ้านตระยังมีหลุมฝังศพของคนสูงเจ็ดศอก
เป็นคนโบราณในอดีต มีกูโบหลุมฝังศพของคนที่นับถือศาสนาอิสลามอีกสองแห่ง
ในอดีตหากมีโจรที่คิดร้ายเข้ามาในพื้นที่เนี่ยตายทุกคน
แต่ถ้าจะมากบดงกบดานอะไรอยู่แบบไม่ได้มาทำร้ายใครเนี่ย
ก็ยังพออยู่ได้แต่ถ้าจะมาปล้นมาฆ่าอะไรเขาเนี่ย
ตายทุกคนเข้ามาที่นี่บางแจ้งบอก
ส่วนเรื่องของเสียแป้งเนี่ยนะฮะบังแจ้งบอกว่าบังแจ้งไม่เคยเห็นหน้านะครับ
แล้วเชื่อว่าการที่มีผู้ร้ายเข้ามากบดานหลบหนีอยู่ในชุมชนเนี่ย
ก็น่าจะเป็นเพราะสามเหตุผลหนึ่งก็คือภูมิประเทศมันง่ายต่อการสู้รบหลบหนี
สองเสียแป้งเป็นคนพัทธลุงแถวนี้เป็นพื้นที่รอยต่อพัทธลุงด้วย
ก็น่าจะมีพักพวกอยู่เยอะ เขาก็คงหาทางติดต่อช่วยเหลือของเขากันได้
สาม ชุมชนบ้านตระเคยเป็นฐานคอมมิวนิสต์เก่าเป็นสนามรบมาก่อน
เพราะฉะนั้นแถวนี้เนี่ยมันยังคงมีเรื่องของเงินกับยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง
มันอาจจะมีอิทธิพลของกลุ่มเสียแป้งอยู่ก็ได้ ก็เลยมีคนช่วยเหลือ
แต่ส่วนตัวของบังแจ้งเนี่ยนะฮะที่เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
แจ้งมองว่าคดีของเสียแป้งน่าจะจับตัวได้ไม่ยาก

แต่อาจต้องเอาวิชาโจรเข้ามาช่วย
ถ้าเกิดบังแจ้งยังเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ในปัจจุบันนะ
แจ้งบอกเชื่อว่าเสียแป้งนาโนตไม่กล้าเข้ามาในพื้นที่นี้แน่
ตอนนี้เชื่อว่าตัวเสียแป้งเนี่ยที่หนีไปคงไม่มีน้ำไม่มีอาหาร
แล้วถ้าทนไม่ไหวเนี่ยคงต้องออกมาแน่อีกไม่เกินสองวัน
ไม่อย่างนั้นอดตายถ้าไม่หลงป่าซะก่อน
เชื่อว่าถ้าเจ้าหน้าที่ปิดล้อมทุกจุดจับได้ไม่ยาก
ไม่เกินความสามารถของเจ้าหน้าที่ คือแต่ก่อนเนี่ย ครั้งมหาจันทร์ นะเป็นมหาจันทร์นี่เป็นขุนโจร ขุนโจรนี่ชอบมาอยู่ที่บ้านตระเพราะบ้านตระเนี่ย
มันสบาย แต่ที่นั้นเป็นฐานปฏิบัติการของปปกมาแต่ก่อน นะเป็นสนามรบมาแต่ก่อน แล้วก็เรื่องเงินอีกปัจจัยหนึ่ง เพราะเรื่องเงินเดี๋ยวนี้นี่คือ มันไป มันไปมันไป
สอดคล้องกับยาเสพติด อ่าไม่รู้นี่จะสับขาหลอกอะไรยังไงหรือเปล่านะ ตอนนั้นก็หากันแบบอยู่ด้านล่างเอ้าขึ้นเขา นี่นี่ปิดเขาล่าอยู่นะ ทุกผู้ชมครับเราได้คุยกับญาติของปายพานุวัฒน์นะฮะ ที่ว่าไปเข้าโรงพยาบาลนะฮะไป ใช่ ค่ะ
นิ้วมือด้านซ้ายเนี่ยบาดเจ็บเนี่ยนะครับ เราได้คุยกับคุณยายของปาย อ่าปายพานุวัฒน์คนนี้นะฮะตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ อ่าตำรวจกันตัวไว้เป็นพยานนะครับนี่คุณยายนะฮะอายุเจ็ดสิบแปดปี ค่ะ อืม ใช่ค่ะ

บอกว่าปายเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานชาย
ขิมบอกว่าหลังจากที่ปายออกจากโรงพยาบาลที่พัทธลุง

ยายก็คอยดูแลอยู่
เขามีผ้าพันแผลที่มือข้างซ้ายมา
ก็เกิดอุบัติเหตุขณะไปผ่าฟืน
มีดพระเนี่ยมันพลาดโดนมือซ้าย
ยายขิมบอกไม่ใช่แค่นิ้วนะ
ถึงขั้นเอ็นขาดเลือดไหลไม่หยุดเลยนะ
นี่ไงเลยเป็นสาเหตุต้องไปโรงพยาบาลเลย

หมอให้มาพักรักษาตัวที่บ้าน
ทีนี้คือคำถามคือ
เอาแล้วแล้วปายเนี่ยไปช่วยเสียแป้งได้ยังไง

หลานชายเนี่ยเล่าให้ฟัง

ช่วงปลายเดือนตุลาคมนะ ค่ะ

หนีจากโรงพยาบาล มหาราชนครศรีธรรมราช

วันนั้นเนี่ยปายกับพี่ชาย
กำลังกลับจากการกรีดยางพารา

มุ่งหน้าจะไปที่ขนำที่บ้านตระ
ไปเจอผู้ชายร่างทวม

เขาพกปืนอยู่ด้วยผู้ชายคนนั้น ค่ะ
พอเห็นหน้าจำได้เอ้านี่เสียบ
แป้ง เพราะปกติเนี่ยเสียแป้งเขาก็มีขนำอยู่ในบ้านตระอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นที่รู้จักของชาวบ้านในพื้นที่อยู่แล้ว
ตอนนั้นปายบอกตกใจมาก
พอรู้ข่าวอยู่แล้วว่าเสียแป้งเนี่ย
หนีมาหนีคุกมา

ถึงขั้นที่หลานชายเนี่ยขยี้ตาตัวเองสองสามรอบ
มั่นใจว่านี่คือเสียแป้งนาโนตแน่
ก็เลยเดินเข้าไปหาใกล้
แต่สังเกตแล้วว่าเขาพกปืนอยู่นะฮะ

ด้วยความที่ปายกับพี่ชายก็รู้จักเสียแป้งอยู่แล้ว
ก็เลยจัดการหุงข้าวหากับข้าวให้กิน
แต่ก็จำไม่ได้หรอกว่าหาอะไรให้กิน

เกรงว่าถ้าถามอะไรไปเยอะเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดอันตรายเกิดขึ้น
เนื่องจากเสียแป้งเนี่ยเขาพกปืนอยู่
พอกินข้าวเสร็จ ทีเนี้ย ก็เห็นว่ามีพักพวกของเสียแป้งเนี่ย
ตามมาสมทบอีกสองคนค่ะแล้วทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยมีปืนอยู่สามกระบอก
แล้วสองคนนั้นก็มาพาเสียแป้งเนี่ยออกไปจากขนำ
บอกว่าจะพาออกจากพื้นที่บ้านตระ อ่าแต่สองคนนั้นเนี่ย ค่ะ
ปายเล่าให้ยายฟังนะปายบอกไม่รู้หรอกว่าคือใคร
อาจจะคือเขียวกับ ใครหรือเปล่าหรือ อะไรตอนนั้น
แต่ไอ้ช่วงที่สองคนนั้นมาพาเสียแป้งไปต่อเนี่ย อ่า
ปายบอกก็ไม่รู้จะทำยังไงเขามีปืน อ่า อ๋อ

แล้วปายก็เลยเรียกหมาเนี่ยที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ย

ก็มีเสียแป้งมีลูกน้องเสียแป้งอีกสองคน
มีปายแล้วก็หมาของปายอีกหนึ่งตัว

จะมาหุงหาอาหารในป่าให้กับเสียแป้ง

ฟันฉับเข้าไปเนี่ยโดนมือซ้ายตัวเองเอ็นขาด

เดินลงมาทางฝั่งอ่างเก็บน้ำจังหวัดพัทธลุง

แล้วตำรวจเขาก็มาไล่แกะลอย

มีเรื่องสุนัขที่มันเห่าส่งเสียงดังเนี่ย
เป็นสุนัขของปายที่เลี้ยงไว้เฝ้าขนำนะคุณยายบอก

บอกเนี่ยเจ้าสุนัขตัวนี้ชอบเห่าอยู่แล้ว

แล้วก็คงเป็นเรื่องจริงแหละที่คือสุนัขน่าจะตามไปกับเสียแป้ง
แล้วคงเห่าพอเห่าขึ้นมาก็เลยกลายเป็นลักษณะ
เหมือนส่งสัญญาณให้เสียแป้งรู้ตัวว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามา
แล้วก็เลยกลายเป็นยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ใช่ อืม ยายบอกหลาน ชายเลี้ยงไว้เฝ้าขนำใครมามันก็เห่าหมด
ใช่ ยายขิมบอกต่อด้วย
ขอความเป็นธรรมให้ปายหลานยายด้วยนะ
ยายมั่นใจหรอกปายอะไม่รู้เรื่องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเสียแป้งหลบหนีแน่นอน
ลักษณะแบบนี้ยายคิดอะยายว่าปายเนี่ยเหมือนตกกระดายพลอยโจร
เพราะเสียแป้งชวนไปก็เลยต้องตามไปก็เขามีปืนด้วยเนาะ ไม่จับกันยายไม่ตามเจอ ตึงแก่คำเรียกก็มันก็ยี่ตาเลยว่าเมื่อได้โลกมันปนานแล้ว เป็นหนังอยู่คนเดียว หนังคนเดียว มันมันแต่ตุ้นมาเนี่ยตึงก็ว่า ก็มันว่าไอ
ก็กินข้าวตักเบอร์ไอ้มันอุ้งข้าวควันไม้ป้าไม้ต่ำอุ้งข้าวปรุงงานแบบนี้นะก็ตึงก็ มันจับหมมือก็มันเจ็บมากเลือดไม่หดเลย

จรปิดอะพี่อุ๋ย คนแรกเลยนะตีตีสี่เช้ามืดยี่สิบสองตุลาคมที่ว่ามีคนขี่จักรยานยนต์พา
ขึ้นเขาบรรทัศน์ อ่าใช่ค่ะเขาบอกว่าทีมข่าวเรานี่ไปเลยที่บ้านของนายเซียน
ก็คือคนที่บอกถูกระบุว่าพาเสียแป้งไปส่งที่บ้านตระแล้วก็เป็นคนที่นำทางทางด้านของเสียแป้ง
ไปที่ขนำของพริกที่เอาไปส่งที่ขนำของนายพริกอะนะแต่จากการสำรวจนะ
บอกว่าบ้านของนายเซียนอยู่ใกล้กับพื้นที่ใกล้กับเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด
แต่ในเซียนไม่อยู่บ้านนะตอนที่ทีมข่าวของเราไปเจอแต่มอเตอร์ไซค์นี่แหละ
จอดอยู่คันนึงประตูเนี่ยก็ถูกปิดล็อกเงียบเลยค่ะไม่เจอใครเลย
คือถ้าฟังจากคุณยายขิมเนี่ยยายของปายเนี่ยแสดงว่า เขาก็รู้แหละว่าเสียแป้งคือใคร
แล้วก็หนีโทษหนีคุกหนีอะไรมาอย่างนี้ใช่ไหม คือก็เป็นข่าวดังสักขนาดนี้
คำถามคือเออทำไมถึงช่วย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเสียแป้งอาจจะสัญญาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็ได้
เหมือนที่สัญญากับแต่ละคนที่ผ่านมาเหรอ อ่า เอาจำได้ไหมว่าคนเฝ้าไข้อะ
เขาบอกว่าที่มีคนติดต่อลูกน้องเสียแป้งเมียลูกน้องเสียแป้งติดต่อมาบอก
แล้วพอมาเฝ้าไข้เสียแป้งเสียแป้งบอกถ้าเกิดหนีไปได้นะ
เอาไปซื้อโทรศัพท์อะไรให้หน่อยทำแบบนั้นแบบนี้ให้หน่อย
ถ้าหนีไปได้เนี่ยจะให้เงินสองแสน ให้สองแสนแล้วก็ไม่ได้
แล้วจะซื้อบ้านอีกหนึ่งหลังให้ที่ภูเก็ต อ่าใช่
สุดท้ายพอเสียแป้งไปได้เนี่ยลูกน้องเสียแป้งโอนเงินมาให้จริง
ค่ะ ค่ะ โอนมาให้สองพัน ก็เลยไม่รู้ว่าเนี่ยบรรดาคนที่เสียแป้งไปเจอ
ไปเจอแล้วคอยช่วยเหลือเขาอยู่เนี่ยเสียแป้งสัญญาแบบไหนอะไรยังไงให้ไว้
ไว้บ้างหรือเปล่า ไปเสนอเงื่อนไขอะไรให้เขาหรือเปล่า
หรือว่าเนี่ยตอนที่ลูกน้องเนี่ยมาพาออกจากโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
เอาเงินเอาเงินสดอะไรมายัดใส่มือไปมากน้อยขนาดไหน
ไปจ้างให้คนพาหนีอะไรพวกนี้หรือเปล่า อันนี้ อันนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ ค่ะ
ก็ต้องให้ตำรวจเขาสอบสวนขยายผลต่อไปแต่ตอนนี้ทุกคนที่เจอบนเขาบรรทัศน์เนี่ย
แล้วเจอเจอเสียแป้งตำรวจกันตัวไว้เป็นพยานอยู่นะฮะ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับผบตรฮะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ
ยืนยันว่าการยิงประทะระหว่างเจ้าหน้าที่กับเสียแป้งเมื่อวานนี้
ยังไม่ได้มีการวิสามันเสียแป้งเกิดขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจขอฝากแจ้งไปยังญาติพี่น้องของเสียแป้ง
หากเสียแป้งติดต่อมา ขอให้พาเสียแป้งมามอบตัว
บิ๊กต่อบอกในฐานะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอรับประกันความปลอดภัย
ว่าถ้ามามอบตัวยังไงก็ปลอดภัยแน่
แต่ถ้าไม่ยอมมามอบตัวและยังคงยิงต่อสู้กับตำรวจ
มันก็จะมีคดีตามกฎหมายเพิ่มเติม
แต่ตอนนี้ขอยืนยันว่าไม่มีนโยบายให้วิสามันผู้ต้องหาอยู่แล้วนะฮะ
ขอให้ญาติพี่น้องของผู้ต้องหาสบายใจได้ถ้าเขาติดต่อมาหรือติดต่อเขาได้
ขอให้บอกให้เขาออกมามอบตัว ช่วงค่ำที่ผ่านมา ค่ะ
ตำรวจสืบสวนภูทรภาคเก้า วันนี้ก็ออกต่อนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็นำรถจักรยานยนต์เป็นสิบคันเลยคุณผู้ชม
อุปกรณ์เดินป่าไปหมดค่ะแบตเตอรี่เสบียงทุกอย่าง
อุปกรณ์สื่อสารเอาใส่ท้ายรถจักรยานยนต์มุ่งหน้าขึ้นไปที่เขาบรรทัดนั่นแหละค่ะ
ก็เริ่มไปมีการติดตั้งอุปกรณ์วิทยุสื่อสารที่จุดสหกรณ์เก่าก่อน
เราก็ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพไปแล้วก็เป็นการติดตั้งอุปกรณ์วิทยุเพิ่มเติม
แล้วก็จะมีการเดินเท้าเดินเท้าต่อไปอีกสักประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะคะ
เพราะจะต้องขึ้นไปที่เขาบรรทัศน์ลงทางฝั่งของจังหวัดสตูน
ตรงนั้นเนี่ยจะใกล้กับคลองมะนัง จะไปเสริมกำลังป้องกันการหลบหนี
ของเสียแป้งในพื้นที่ฝั่งจังหวัดสตูลด้วย ตำรวจของตรังค่ะ
ที่กำลังถูกไล่ล่าอยู่ตอนนี้ ไปให้ชาวบ้านได้ดูด้วย
นะชาวบ้านจะได้เป็นหูเป็นตาประชาสัมพันธ์ชาวบ้านที่ส่วนมากเขาจะมาใช้เส้นทางบริเวณนี้ขึ้นลงตรงฝั่งบ้านตระที่เป็นฝั่งน้ำตกตนตกนะคะ
ที่อำเภอปะเหลียนให้แจ้งเบาะแส มีรางวัลนำจับจับกรมราชทัณฑ์ หนึ่งล้านไง
อันนี้ต้องเน้นย้ำเลยนะฮะนี่ต้องเน้นย้ำเลยนะครับว่ารางวัลนำจับเนี่ยหนึ่งล้านนะ
ใครเจอเบาะแสนะฮะหมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอแจ้งได้เลยนะฮะ
หรือว่าหน่วยงานของเจ้าหน้าที่ที่ท่านสามารถแจ้งได้แจ้งเลยนะครับ
แต่ว่าก็ต้องระวังตัวด้วย คืออีกมุมนึงอ่าใช่ค่ะ
เสียแป้งอาจจะไม่ได้ไป ไม่มีเงินมีทองไปว่าจ้างใครหรือว่าไปสัญญิงสัญญา
กับใครแต่อย่าลืมว่าเสียแป้งมีปืน อ่าบางทีชาวบ้านก็กลัว อืม อืม
ถ้าเกิดที่ปายบอกกับคุณยายของปายเป็นเรื่องจริงอะนะ ยายบอกหลานชายก็เห็นว่า
เขา มีปืน ไม่รู้จะทำยังไง เขามีปืน เหมือนตกกระไดพลอยโจรอะ
เขาบอกอะไปเข้าป่าไปด้วยกัน เขามีลูกน้องอีก ก็ต้องไปอะ
แล้วมีปืนทุกคนอย่างเงี้ยก็ต้องไป อ่า ค่ะ
เดี๋ยวความคืบหน้าตามให้ต่อนะฮะทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อย